ส่งผลให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้น
ปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกันกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะครับ
แต่ว่าราคาสินค้าโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันที่แพงขึ้น
ก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันครับ
นายภูลพงศ์นายภาพรนะครับขออภัยครับ
นายภูลพงศ์นายนาภาพรเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์

ตอนนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคต่างในเดือนสิงหาคมนั้น
ยังเป็นการปรับตัวสูงขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่เก้า
สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจฟื้นตัว

มีรัฐบาลใหม่แล้วก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและประชาชนดีขึ้นตามไปด้วย
ขณะที่ราคาพลังงานครับนะฮะ
รวมถึงราคาสินค้าและบริการต่างยังอยู่ในระดับสูง
ก็ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปสูงขึ้นตามไปด้วยครับ
เพราะราคาน้ำมันเองก็สูงขึ้นตามราคาน้ำมันตลาดโลก
และเรื่องของค่าขนส่งต่างทั้งเครื่องบินทั้งเรื่องของรถโดยสารต่างก็แพง
ค่าไฟก็แพงก๊าซหุงต้มเองก็ปรับตัวสูงขึ้น
ก็เป็นที่มาที่ไปทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นสูงขึ้นตามไปด้วยครับ
ในส่วนของราคาสินค้าโดยเฉพาะข้าวของเครื่องใช้เช่นแป้งกระดาษชำระยาสีฟัน
และยารักษาโรคต่างเองอันนี้ก็แพงขึ้นนะครับ
แต่ว่าสินค้ากลุ่มอาหารสดทรงตัว
เนื้อสัตว์เองเครื่องประกอบอาหารเองอันนี้ราคาลดลงนะครับ
ก็ทำให้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองก็บอกว่า
อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของปีนี้น่าจะอยู่ที่กรอบระหว่าง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
แต่สุดท้ายต้องจับตาดูนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะออกมาว่า
จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ต่อไปอย่างไรบ้างนะครับ